หลังจากที่ไม่ได้ไปฟังคำพิพากษาสารดีกาเมื่อปลายเดือนที่แล้ว
วันนี้นายขวัญชัยไพรพนาประธานชมรมคนรักอุดร
ได้เข้ามอบตัวกับทหารในคดีทำร้ายกลุ่มพันธมิตรประชาชน
เพื่อประชาธิปไตยที่น้องประจักษ์แล้ว
โดยบอกว่าที่หลบหนีก็เพราะว่าเกรงจะไม่ปลอดภัยนะครับ
โดยนายขวัญชัยไพรพนาได้นั่งรถมากับพลตรีอำนวยจุนโนนยาง
ผู้บัญชาการมณฑนทหารบกที่ยี่สิบสี่
พลตำรวจตรีพีรพงศ์วงสมานผู้บังคับการตำรวจภูทร
จังหวัดอุดรธานีพร้อมกับภรรยาและทนายความหลังติดต่อขอมอบตัว
ผ่านลูกชายวานนี้ที่ศาลจังหวัดอุดรธานี
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้หลบหนีไม่ไปฟังคำพิพากษาสารดีกา
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
คดีทำร้ายร่างกายพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยจังหวัดอุดรธานี
สวนสาธารณะหนองประจักษ์ศิลปาคม
เทศบาลนครอุดรธานีเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งสารได้มีคำสั่งให้ออกหมายจับ
ต่อมาวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ศาลฎีกาได้อ่านคำพิพากษาลับหลัง
จำคุก สอง ปีไม่รอลงอาญาพร้อมปรับเงินประกัน ห้าแสน บาท

ไปนั่งวิปัสนามาเพื่อทำจิตใจให้สงบ

กลับมาเพราะไว้วางใจพลตรีอำนวย
และจะเข้ารับโทษตามคำพิพากษาสารดีกา
ขณะที่พลตรีอำนวยเปิดเผยว่าหลังสารพิพากษากองทัพ

ก็ได้พยายามติดตามเพราะห่วงว่าจะเข้าใจผิด

เพราะจะส่งผลกระทบต่อความน่าเชื่อถือ
พยายามติดต่อกับครอบครัวคือภรรยาและลูกนายขวัญชัย
จนกระทั่งวานนี้ลูกชายนายขวัญชัยโทรศัพท์มาบอกว่า

ส่วนการมามอบตัวนายขวัญชัยขณะนี้ยอมรับระบบยุติธรรม
หลังมีการพูดคุยกันถึงเรื่องต่าง
เพราะเมื่อก่อนหน้านี้เกิดความวิตกกังวลว่า
จะถูกพิพากษามากกว่า สอง ปี
และเกรงว่าเมื่อเข้าไปอยู่ในเรือนจำแล้วจะไม่ปลอดภัย